เมื่อวานคุยแซ่บโชว์ทางช่องวัน

ข่าวจักรจันทร์ก็รู้ว่าล่ะว่าตานไม่มีตัวตน
นกเองที่เมื่อวานเขาตอบกันเองก็เหมือนเหมือนกับยังเชื่ออยู่ว่า

แล้วก็เปิดอกเคลียร์ประเด็นนกอุศนีเลย
ครับซึ่งจนจบรายการเนี่ยนกก็ได้ไม่ได้ตอบคำถามที่หนิงตอบนะฮะ
แล้วก็การแสดงออกของนกอุศนีเป็นจำนวนมาก
ไม่ว่าจะเป็นสงเจ๊หนิงก็คือสงสารยายหนิง

ไม่ได้อยู่ในกระแสหลักขนาดนั้นนะคะ
อย่าลืมซุปตาเขายังไม่หาทำเรื่องนี้ก็
คือเรื่องราวเป็นไงแองจี้เล่าสิ ฉันไม่

บอกว่าจะออกมาขอโทษไงที่บอกจะออกมาชี้แจงในกรณีที่

พูดเหมือนพิธีกรถามแขกรับเชิญตอบอะไรอย่างนี้
มันก็มีบางช่วงบางตอนที่พี่นกเขาไปขอตอบคำถามพี่หนิง
แล้วก็มีแบบเขาเรียกว่าอะไรคะอ่า
วันนี้ว่าเป็นคู่ที่แบบว่าเหมือนแบบพี่หนิงเขาขยี้แหละตามพิธีกร
ถูกต้อง เหมือนขยี้ให้ออกมาต้องเค้นออกมาส่วนพี่โดเขาก็ไปตอบบางอย่างที่ที่พี่หนิงถามไป
เหมือนบางคำถามเนี่ยเป็นคำถามที่ค่อนข้างแรงเหมือนกัน
คำถามแรง แต่คุณหนิงเขาอธิบายว่าเขาต้องถามเพื่ออยากจะรู้ความเป็นจริง
ว่าเรื่องราวมันเกิดอะไรขึ้นเขาก็บอกอธิบายให้กับนกนกฟัง
นกก็ตอบกลับมาเนี่ยแต่ว่ามันไม่ตรงคำถามมด

ใช่แม่ก็ไปดูนะฮะเขาก็เลยคิดว่าเอ๊ะคู่นี้นี่จะยังไง
ใช่อย่างบางทีคุณแม่สัมภาษณ์ดาราใช่ไหม

เอาแม่มาด่าหนูทำไมล่ะ

อะไรคุณแม่อยู่ดีคุณแม่คุณไม่ให้มากอกหนูเพื่อ

ขนาดนั้นเหรอเม แต่เราก็รู้สึกว่าเขาก็ถามคำถามแบบ
เขาไม่ได้ใช้อารมณ์ในการสัมผัส ถามนะก็ใช่ไงแต่

มันดูเข้มข้นขึ้นมันดูแบบมีแบบ
คำถามที่มันอาจจะเน้นในคำตอบบ้าง

ก็เลยแบบว่าถามคำถามต่อไป

ถามคุณนกว่าแบบคุณนกอยากจะพูดอะไร

ตัวไลน์ไปทางฝั่งของผู้ชายไหมอะไรอย่างนี้

เขาก็ตอบว่าเขาขอโฟกัสที่คุณจันทร์

อะไรในความรู้สึกของคุณออกไปก็ได้นะ

ไม่ได้ถามขยี้ไปจนจะตอบจนเขาตอบ
ไม่ค่อยคนนี้ไม่เป็นคนนี้ไม่เป็น

เบาไปเยอะถามนะเปิดหัวแรง คุณแม่น่าจะเป็นพรีเซนเตอร์

อ๋อขยี้เก่งเหรอ เอี่ยม

ไม่เป็นไรก็รอดูไปเนาะ
ที่คลายไปเยอะแล้วตอนนี้ก็
ถือว่าเอานะพี่จันก็แต่งงานเร็วนี้แล้วเนาะ